ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมอุบัติเหตุเหมือนกันค่ะ
เป็นเหตุการณ์กระบะตู้ทึบไปชนท้ายรถอีแตนตอนกำลังจะกลับรถ
แล้วเหตุการณ์นี้เสียชีวิตห้าสาหัสหนึ่ง
วินาทีที่เกิดเหตุคือแบบนี้ค่ะ

คุณผู้ชมจังหวะที่ชนน่ะกระบะตู้ทึบกับรถอี
แตน เห็นไหมอะอันนี้ภาพตอนที่เกิดเหตุ
มีทั้งกล้องหน้ารถจังหวะชนท้ายอัดเข้าไปเต็มแบบนี้
ค่ะคือตอนนั้นน่ะนะ กระบะไปชนท้ายรถอีแตน
ซึ่งเขากำลังชะลอชิดขวา
จะกลับรถอะดูสิรถอีแตนน่ะพลิกคว่ำหลายตลบเลยอะค่ะ ผู้โดยสารกระเด็นออกมาที่เราเบลอๆเนี่ยนะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ถนน สองศูนย์หนึ่ง ชัยภูมิสีคิ้วค่ะ ที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ
เกิดขึ้นช่วงสายแล้วตำรวจสพหนองบัวโคกเนี่ยนะไปตรวจสอบ
รถอีแตนรถกระบะทั้งสองคันสภาพพังยับเลย ผู้โดยสารฝั่งรถอีแตนเนี่ยเสียชีวิตทันทีสามรายเจ็บสาหัสอีกสาม
นำตัวส่งโรงพยาบาลปรากฏว่าสามรายที่นำตัวส่งโรงพยาบาล เสียชีวิตเพิ่มอีกเป็นสองรายนะคะ
ดังนั้นมีผู้โดยสารเสียชีวิตทั้งหมดห้ารายค่ะ
แล้วจากการสอบสวนเนี่ยก็ได้ข้อมูลว่าฝั่งรถอีแตนเนี่ยนะ มากันหก คือแปลว่าตอนนี้ เจ็บอยู่อีกหนึ่งนะเพราะว่าเสียชีวิตไปแล้วห้า
ซึ่งทั้งหกเนี่ยเป็นเกษตรกรที่กำลังจะเดินทางไปซื้อปุ๋ยที่อำเภอจตุรัสแล้วมาเกิดอุบัติเหตุอะ
ฝั่งคนขับกระบะค่ะ คือนายจีรศักดิ์หานกล้าอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ตัวนายจีรศักดิ์เองก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาล เขายังพอให้ข้อมูลได้ เขาก็เล่าให้ฟังค่ะ บอกว่ากำลังขับรถจะไปโคราช ระหว่างทางเนี่ยเจอรถอีกคันหนึ่งขับนำหน้า พอมาถึงจุดตรงนี้เนี่ยมันเป็นทางลงเนิน แล้วรถคันหน้าหักออกซ้าย หลังจากนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น

ขับตามมาหักออกไม่ทันไงก็เลยชนท้ายอีแตนไปเต็มๆนะคะแล้วเบื้องต้นตำรวจก็อายัดตัวนายจิรศักดิ์ไปสอบสวนเพิ่มแล้วก็เดี๋ยวต้องแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็บาดเจ็บสาหัสนะคะตอนนี้ญาติผู้เสียชีวิตทั้งห้าก็มีการประสานรับศพไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปแล้วค่ะแสดงความเสียใจ